ท่านผู้ชมครับวันนี้มีเหตุเศร้าสลดเกิดขึ้นที่สารอาญารัชดานะครับ
มีคดีอยู่คดีหนึ่งที่สารท่านนัดฟังคำพิพากษา
หลังจากอ่านคำพิพากษาเสร็จนะครับ
นายสุภาชัยคันหสุนทร ก็กระโดดลงมาจากชั้นแปด
ในอาคารสารอาญารัชดานะครับ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ข้างล่างเนี่ยฮะ
เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบมาดูสภาพศพนะครับ

วันนี้นายสุภาชัยกับภรรยาเดินทางมาฟังคำพิพากษาสารชั้นต้น
คดีที่ลูกชายถูกคนร้ายแทงจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสงครานเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า

ทำให้นายสุประชัยเกิดความเสียใจอย่างรุนแรงนะครับ
แล้วก็ปีนช่องหน้าต่างบริเวณทางเดินหน้าห้องพิจารณาคดี
กระโดดลงมาจากชั้นแปดของอาคารลงมาเสียชีวิตที่บริเวณลานจอดรถนะฮะ
คดีนี้เริ่มต้นเกิดจากนายธนิษฐ์คันหสุนทรลูกชายของนายสุประชัย
ถูกนายนัทพงศ์เงินคีรีแทงเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกในซอยประชาสงเคราะห์หนึ่งย่านดินแดง
เมื่อคืนวันที่สิบห้าเมษายนปีสองพันห้าร้อย
นายสุประชัยกับครอบครัวก็เดินหน้าฟ้องร้องคดีนี้มาตลอดเพื่อเอาผิดกับจำเลย
วันนี้สารอาญานัดอ่านคำพิพากษาสารชั้นต้น
นายนัทพงศ์ซึ่งเป็นจำเลยให้การปฏิเสธต่อสู้คดีว่าเขาไม่ใช่คนทำผิด
สารพิเคราะห์คำเบิกความพยานหลักฐานต่างแล้วที่ทั้งสองฝ่ายนำสืบแล้วก็หักล้างกันแล้ว
เห็นว่าพยานหลักฐานฝ่ายโจทย์ไม่มีน้ำหนักเพียงพอ
ก็เลยพิพากษายกฟ้องนายนัทพงศ์จำเลย
ทำให้พ่อของ นายธนิตที่ถูกแทงเสียชีวิตก็คือนายสุภาชัยเสียใจมากนะครับ
เดินออกจากห้องพิจารณาคดี ก็ ปีนขึ้นไปตรงช่องหน้าต่าง
แล้วก็กระโดดจากชั้นแปดลงมานะครับจนเกิดเหตุการณ์เศร้าสลดเกิดขึ้น
สำหรับคดีนี้เนี่ยนะฮะระหว่างที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบหลักฐาน
มาตรวจสอบของสภาพศพที่เกิดเหตุนะครับ
ก็มีญาติของนายสุประชัยนะครับ
ที่เขาก็ติดใจสงสัยหลายประเด็นเกี่ยวกับคดี
บอกว่าคือระหว่างที่ตำรวจกำลังชนะสูตรพลิกศพนายสุประชัยนะ

ก็ร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนที่มาทำข่าวเลย
โดยบอกว่าครอบครัวไม่ได้รับความเป็นธรรมในคดีนี้
ตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวน
ซึ่งตำรวจสอนอดินแดงที่ทำคดีหลานชายถูกแทงตายเนี่ย
ที่เกิดเหตุมีภาพจากกล้องวงจรปิดมีกล้องวงจรปิด
แต่พอญาติญาติไปขอภาพกลับได้รับคำตอบว่ากล้องเสีย

ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ หลานหนูโดนปีเดียวก็จบแล้วพี่ เออ เหตุเกิดเมื่อไหร่อะคะ พี่สองปีแล้วตำรวจสอนอดินแดงบอกว่า หลานหนูตายนะ
อะไรก็มีองค์กรกทมมี ไม่น่าเชื่อเลยนี่แค่นี้ได้ ขออนุญาตนิดหนึ่ง
ไปนั่งพักผ่อน ลุกขึ้นไปครับใจเย็นครับใจเย็น ครับ ครับ ครับมา มันมีไหมตำรวจบอกว่าตาหลานหนู หลานหนูตายชาติกรแทงเข้ามามันมีไหมตำรวจตำรวจ
ธรรมท่านก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ
นายสุริยันหงวิไลค่ะ

ประจักษ์พยานที่อ้างว่าเห็นเหตุการณ์
แล้วก็ให้การเอาไว้ในชั้นสอบสวน
ไม่อาจมาเบิกความในชั้นศาลได้
เพราะว่าอยู่ระหว่างการรักษาอาการป่วยทางจิตที่โรงพยาบาล
ก็เลยต้องรับฟังคำให้การชั้นสอบสวนที่นำส่งในชั้นศาล
ประกอบกับพยานหลักฐานอื่น
แต่ว่าพยานหลักฐานอื่นเนี่ยค่ะน้ำหนักมันยังไม่เพียงพอที่จะลงโทษจำเลย
เช่น ภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิด
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงสงกรานคนเยอะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ปรากฏในชั้นศาลเนี่ย
ก็เห็นแค่เหตุการณ์ปากทางเข้าซอยที่เกิดเหตุ
คือไม่ได้สามารถบันทึกภาพในจุดเกิดเหตุเอาไว้ได้ค่ะ
ดังนั้นศาลท่านพอพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว
ก็เลยมีคำพิพากษายกฟ้อง
โฆษกศาลท่านก็บอกว่าคดีนี้มันเป็นแค่ศาลชั้นต้นเท่านั้นนะคะ
จริงแล้วฝ่ายโจทย์สามารถยื่นอุทธรณ์
ต่อสู้คดีตามกฎหมายได้ต่อไป
ซึ่งในชั้นอุทธรณ์ผู้พิพากษาที่ปฏิบัติหน้าที่
ก็จะพิจารณาไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏในสำนวน
โดยปราศจากความกดดันหรืออคติใด
ยืนยันว่าศาลจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
เชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
ทำหน้าที่มาอย่างดีที่สุดแล้วค่ะ ครับ
คือทางศาลท่านก็ชี้แจงด้วยหลักเหตุและผล
แห่งการพิจารณาคดีของศาลนะนะซึ่งคดีมันก็มาจาก
พนักงานสอบสวนของตำรวจก่อนแล้วก็มาอายการ
ก่อนจะส่งทั้งหมดสำนวนหลักฐานต่างมายังศาลนะครับ
แล้วยาดที่เขามาร้องขอความเป็นธรรม
หลังจากที่นายสุประชัยกระโดดอาคารลงมาเสียชีวิตเนี่ย
เขาบอกว่าพนักงานสอบสวนสอนอดินแดง
ตอนที่เกิดเหตุเมื่อปีห้าเก้าบอกว่ากล้องวงจรปิดเสีย
ตรงจุดเกิดเหตุมีกล้องวงจรปิดนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่า

ผู้บัญชาการตำรวจนครบาน ได้สั่งให้สอนอดินแดงนะครับ
คัดสำนวนคดีมาพิจารณาใหม่
สำนวนคดีนั้นขาดตกบกพร่องตรงไหนบ้าง
เพราะว่านี่เพิ่งเป็นคำพิพากษาสารชั้นต้น

ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ

หลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ตำรวจเองก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่า
จะนำมาเป็นหลักฐานได้อีกหรือไม่

มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าแล้ว
คืนวันที่สิบห้าเมษายนช่วงสงคราน

เหตุการณ์การเสียชีวิตของนายสุภาชัย

ความเครียดเรื่องคำตัดสินของศาลหรือไม่นั้น

ระยะหลังเองนายสุภาชัยก็มีอาการเครียด
อยู่หลายเรื่องแต่ตำรวจสอนอพหนโยธิน

สนผลโยธินเนี่ยยังไม่สามารถสอบปากคำ

เนื่องจากทุกคนก็อยู่ในภาวะเสียใจ
เดี๋ยวต้องให้เวลากับญาติของนายสุประชัยก่อนนะครับ

ว่าอะไรที่คงคงต้องไปดูในคำพิพาก

ว่าทาง ผู้เสียชีวิต
ครับแต่ว่าไม่รู้ว่า จะเครียด

อันนี้เราก็ต้องไปดูในเนื้อในเนื้อของคำพิพากษานิดนึงว่า

พยานหลักฐานไปถึงไหนอะไรอย่างไรนะครับคง

ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้หรือเปล่าอันนี้มันถูกต้อง
แต่เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายเนี่ย
ตำรวจต้องไปหาคำตอบมาให้ได้ว่า
ณวันนั้นที่เป็นกล้องวงจรปิดของกรทมนะ
ที่เขาบอกว่าเสียบันทึกจุดเกิดเหตุที่แทงกันตายไม่ได้เนี่ย
มันเสียจริงไหมเสียแบบไหนอะไรยังไง
ญาติเขาจะได้เคลียร์ไปไงว่าเออมันเสียจริง
ค่ะตำรวจเองก็บอกเดี๋ยวจะรื้อคดีมาดูให้ใหม่นะคะ
แล้วก็เบื้องต้นตอนนี้ก็ต้องดูแลเยียวยาสภาพจิตใจของภรรยาผู้เสียชีวิตที่กระโดดตึกลงมา
เพราะว่ามีรายงานว่าช่วงที่ผู้เสียชีวิตเนี่ย
คุณสุภาชัยกระโดดลงมาเนี่ยความจริงภรรยาก็โอ้โหสติ
แบบ คือเครียดมากจะกระโดดตามเหมือนกันนะ ใช่
แต่มีคนคว้าเอาไว้ได้นะ เนี่ยก็ต้องดูแลนะคะ